เตรียมของพุ่มพวงแต่เช้าเลยค่ะ

แม้ว่าวันนี้ฝนจะลดลงอย่างชัดเจน
รีบออกตั้งแต่เช้านี่แหละค่ะลูกค้ารออยู่นะ
คุณผู้ชมอิทธิพลของสภาพอากาศในประเทศไทยนะคะ
ลมหนาวที่เขาเคยมาจากประเทศจีนช่วงนี้
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังกลับไปเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ
แต่อย่าลืมนะคะช่วงนี้ยังเป็นฤดูร้อนอยู่
่อมความร้อนยังคงปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทย
ก็เลยทำให้อากาศยังคงร้อนอยู่ไงคะ

พูดถึงเรื่องของฝนเช้านี้ผ่านไปเลยค่ะ
ฝนจะเริ่มในช่วงประมาณบ่ายสองมีบ้างนะคะ
ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้
วันนี้ก็ยังมีฝนนะแต่ช่วงเช้าไม่มีนะ
แต่ฝนที่ตกเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะเบาไม่ถึงขั้นเป็นพายุฤดูร้อนแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิโอ้ย

กลับมาแล้วนะถ้ามีฝนนะจุดนั้นนะ
ถ้ามีฝนคลื่นอาจจะสูงได้สองเมตรเลยแต่ฝั่ง
นี้อันดามันคลื่นไม่ค่อยสูงเลยค่ะ
อุณหภูมิพอมีฝนตกลงมาก็อุ้ยอากาศมันก็มันก็ดีขึ้นนะนะช่วงเช้านะ

เพราะฉะนั้นออกไปไหนอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ